คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ในแต่ละอาทิตย์ค่ะโอ้โหเวลาผ่านไปเร็วๆนะคะ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะนี่ยิ่งนับวันนะ
คำถามหลายคำถามที่ส่งเข้ามามีความหลากหลาย
และวันนี้เป็นครั้งหนึ่งที่บอกกับใจตัวเองเลยว่า โอ้โหคำถามนี้ตอบยากอะ
จริงๆค่ะยากยังไงลองมาฟังกันดูดีกว่าว่าคำถามที่
เกิดขึ้นและปัญหาความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคุณคือเรื่อง
ของอะไรนะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ส่งคำถามเข้ามาสวัสดี
ครับพี่อ้อยครับผมเนี่ยมีเรื่องปวดหัวและหนักใจอยากปรึกษา
พี่อ้อยอาจจะเป็นเรื่องที่ดูเล็กน้อยแต่สำหรับผมมันหนัก
หนามาก ขอยืนยันว่าไม่เล็กน้อยค่ะ หนักหนาจริงๆ ผมชื่อที
ครับอายุสามสิบสองปีมีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน
เราย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยผมซื้อ
แล้วก็ตั้งใจให้ที่นี่เนี่ยเป็นเรือนหอของเราก่อนอื่น
บอกพื้นฐานนิสัยแฟนก่อนนะแฟนผมเป็นคนจิตใจดี
มากรักสัตว์ทุกชนิดที่บ้านพ่อแม่ของเธอมีสัตว์นานา
ชนิดทั้งหมาแมวนกกระต่ายเยอะแยะเลยครับแต่กับตัวผม
เนี่ย ผมค่อนข้างไม่ถูกกับสัตว์ใดๆเลยเพราะผมไม่
ชอบความสกปรกไม่ชอบกลิ่นสาบและเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้
ขั้นหนักด้วยดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันก็
เลยบอกเหตุผลเหล่านี้ให้เธอฟังก่อนแล้วนะบอกเธอ
ว่าเราจะไม่เลี้ยงสัตว์ที่บ้านนะเอาจริงๆเธอก็ไม่
ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่เธอก็ตอบตกลงนะคะหลังจากย้าย
อยู่ด้วยกันปีกว่าก็เลยเริ่มสังเกตว่า
เวลามีหมาแมวผ่านหน้าบ้านเธอก็จะเอาอาหารไปให้
ชอบออกไปเล่นก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถือว่าอยู่นอกบ้าน
แต่วันหนึ่งจุดเริ่มต้นของการผิดกฎภายในบ้านเราเริ่มขึ้น
เมื่อแฟนผมกลับมาบ้านพร้อมกับหมาที่ถูกรถทับที่ขา
แฟนผมร้องไห้สงสารมันมากแล้วก็ชวนผมไปโรงพยาบาล
ผมก็ไม่ได้ใจดำขนาดจะไม่พาไปรักษานะแฟนผมก็หมั่นไปดูแลมันจนกระทั่งมันรอดชีวิต
ผมก็เริ่มพูดเกริ่นๆว่าถ้ามันหายดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหาบ้านใหม่ให้มันเนอะ
แฟนผมก็ไม่ยอมบอกว่าเฮ้ยมันน่าสงสารนะอืมแล้วก็นิ่ง
และก็พยายามหาเหตุผลร้อยแปดในตอนนั้นมาใส่ใส่หัวผมทุกวัน
จนสุดท้ายพอหมาตัวนั้นหายดีก็กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของบ้านผมไปโดยสมบูรณ์
หลังจากหมาตัวแรกเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเป็นเหมือนกับตัวเปิดทางเรียกพวกเข้ามาในบ้านอีกเยอะมาก
เวลาไปเจอหมาแมวบาดเจ็บแฟนผมจะทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์
พาไปรักษาและจบด้วยการเอามาดูแลทุกครั้ง
สี่ปีที่คบกันมาตอนนี้เนี่ยบ้านผมมีหมาหกตัวและแมวอีกสิบเจ็ดตัวครับ
โอ้ พี่อ้อยอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ห้าม จริงๆผมห้ามนะครับ
ห้ามทุกครั้งก็จบลงด้วยการทะเลาะกันทุกครั้ง
อาการภูมิแพ้ของผมเรียกว่ามันขึ้นทุกวัน
ตาบวมปวดหัวหายใจไม่ออกทุกวัน

ตอบว่าก็เดี๋ยวก็ชิน
คือสักวันนะร่างกายผมจะปรับตัว
ผมได้แต่คิดว่าเธอห่วงหมาห่วงแมว

รวมถึงผมต้องมานั่งเก็บกวาดขี้หมาขี้แมวทำความสะอาดบ้านไม่ให้มีกลิ่นอึหรือกลิ่นฉี่ไปรบกวนบ้านอื่น
แฟนผมไม่ช่วยเหรอเธอช่วยครับแต่เธอทำคนเดียวมันไม่เสร็จ
ผมไม่ไหวที่จะต้องดมกลิ่นแบบนั้นอยู่เรื่อยบอกตามตรงนะผมไม่ชอบกลิ่นพวกนี้เลย
ตลอดเวลาที่เลี้ยงผมไม่เคยได้ไปเที่ยวค้างคืนกับแฟนเกินหนึ่งคืน แฟนมักจะรีบไปรีบกลับ
กลัวหมาแมวอดกลัวมันทำบ้านเลอะกลัวมันกัดกัน
ผมเคยเสนอเธอนะครับว่าเราลองส่งต่อสัตว์เหล่านี้ให้คนใจบุญคนอื่นบ้างไหม
แต่เธอกลับบอกว่าผมไม่มีหัวใจเธอถามผมว่าผมไม่ผูกพันกับพวกมันเหรอ
เหล่านี้มันรักเรานะ บางครั้งผมอยากตะโกนใส่เธอเหมือนกันนะครับว่า
นี่มันเป็นกรรมอะไรของผมที่ต้องมารับผิดชอบอะไรแบบนี้ ตอนนี้ผมไม่มีความสุขเลยครับพี่
แทบอยากจะหนีไปมีชีวิตในห้องนอนอย่างเดียว แต่คิดอีกทีนี่มันบ้านผมนี่นา
ผมอยากมีเวลาส่วนตัวอยากไปเที่ยวโดยไม่ต้องมาสนใจหมาแมวที่บ้าน
แต่พอผมพูดให้แฟนฟังเธอไม่เข้าใจ หลังจากพูดเรื่องนี้ทะเลาะกันทุกครั้ง
ผมรักเธอนะครับแต่ผมไม่ได้รักสัตว์ขนาดนั้นและผมสุขภาพไม่ดี
ควรหากึ่งกลางเรื่องนี้ยังไงผมอยากฟังความเห็นพี่อ้อย
เผื่อว่าผมจะเอาความเห็นพี่อ้อยไปเปิดให้เธอฟังเผื่อเธอจะเข้าใจในตัวของผมได้บ้างครับ
ยืนยันค่ะนี่ไม่ใช่ปัญหาเล็ก

ถ้ายังไม่พร้อมจะสละความสุขซึ่งความโสดอย่าเพิ่งโดดจากคาน
การใช้ชีวิตคู่เราเอาความสุขของเราคนเดียวไม่ได้ค่ะ
รักแมวรักหมาเป็นเรื่องของความเมตตาและอ่อนโยนในหัวใจ
ที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะช่วยเหลือชีวิตใคร
ต้องช่วยชีวิตตัวเราเองให้รอดก่อน
อันนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะความรักความเมตตาต่อสัตว์
เราอยากให้สิ่งนั้นเป็นพันธะไม่ใช่ภาระค่ะ
พันธะคือความผูกพันที่มีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มทุกข์
พันธะนั้นจะกลายเป็นภาระ และในเมื่อเราได้เลี้ยงดูเขา
ก็ต้องรับผิดชอบเขาอย่างดีที่สุดค่ะเพราะว่าทุกชีวิตรักได้และเจ็บเป็น
เพียงแค่ต้องตั้งกฎกติกาว่าเท่านี้พอแล้วนะ มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
คงต้องเปิดใจคุยกันแบบอย่าทะเลาะอะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ของเราคืออะไร
ความไม่ไหวของเราคืออะไร
พอเธอเริ่มหงุดหงิดก็พูดเลยว่าไม่เอานะไม่ทะเลาะด้วย
ตอนนี้ร่างกายก็แย่ไม่อยากทำให้ภาวะจิตใจแย่ไปอีก
เรากำลังหาวิธีการในการแก้ปัญหากันใช่ไหม
เราต้องการหมอต้องหาหมอเพิ่ม
เราแพ้ขนตอนนี้อาการหายใจไม่ออกของเรามันเป็นหนักมาก
ไม่เห็นใจเราไม่เป็นไรเราก็ต้องดูแลตัวเองไง
เราหาหมอบ่อยขึ้นนะกินยาก็มากขึ้น
พูดแบบนี้ไม่ได้เรียกร้องความเห็นใจแค่เล่าให้ฟัง
ถ้าเธอเมตตาสัตว์โลกได้ก็คิดว่าเธอน่าจะมีใจเมตตาต่อเราบ้าง
แต่การเปิดใจคุยและรับฟังกัน
จุดไหนนะสามารถทำให้คนสองคนไม่ทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตด้วยกันมากเกินไปคืออะไร
พี่เป็นคนรักสัตว์ค่ะบ้านพี่ไม่เคยขาดน้องหมา
แต่ก็ต้องพิจารณาพละกำลังและความเป็นไปได้สุขอนามัย
คนรักกันไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างต้องไม่พยายามให้อีกฝ่าย
ต้องบังคับให้เขาชอบอย่างเดียวกับเรามากจนเกินไป
ลืมว่าเดี๋ยวเรากำลังบังคับจิตใจอีกฝ่ายมากเกินไปหรือเปล่า
อีกอันหนึ่งที่น้องลืมมองนะคะรักแมวรักหมาได้นะ
เราต้องมีเพื่อนบ้านนะ และวันนี้การอยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อนบ้าน
เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะจะเมตตาสัตว์แล้วรบกวนเพื่อนบ้าน
การทำบุญต่อสัตว์เป็นเรื่องดีแต่ถ้าการทำบุญนั้น
สร้างความทุกข์กับคนรอบข้าง พี่ว่าเราอาจจะไม่ได้บุญมากตามที่เราอยากได้ก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องดูก่อนนะข้างบ้านรู้สึกกับเรายังไง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ศักดิ์แต่ใจอย่างเดียวไม่ได้
เอาแต่ใจอย่างเดียวไม่ได้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นเรื่องสำคัญ
มารยาทต่อคนรอบข้างก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างที่บอกค่ะ
หมาหกแมวสิบเจ็ดพี่ว่าเยอะไป คือมันเยอะมาก
แม้แต่ความสุขของสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ยพี่ยังไม่มั่นใจเลยนะคะว่าทุกตัวมีความสุขจริงหรือเปล่า
แต่นั่นแหละค่ะถ้าเราไม่แก้ปัญหาด้วยการแบ่งปันหรือหาเจ้าของที่รักมันมาช่วยดูแลต่อ
ห้ามเพิ่มจำนวนตอนนี้แล้วนะ ทุนทรัพย์ที่มีถ้าพอไหว
วันไหนก็ตามที่เราอยากเที่ยวด้วยกันลองไหว้วานเพื่อน
หรือแม้แต่พาสมาชิกทั้งหมดไปฝากสถานพยาบาลได้ไหมที่เขารับเลี้ยง
มีเยอะแยะนะคะถ้ามีทุนทรัพย์มากพอนะ
บางทีก็ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วก็ไปใช้ชีวิตกันสองคนบ้างค่ะ
อย่างน้อยเติมความหวานให้แก่กันและกันบ้างก็ยังดี
เพราะว่าแอบห่วงความรู้สึกน้องนะอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ
นานๆเข้าเราจะท้อค่ะ ไม่ได้โกรธน้องหมาน้องแมว
เขาก็ดื้อสนตามประสาเขา แต่โทษคนของเราและเรา
ที่ห้ามแทบตายสุดท้ายเราก็ยอม
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอะค่ะไม่ต้องทะเลาะ
ร่วมมือกันหาทางแก้ปัญหา การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเขามีชีวิตและจิตใจ
เราก็ต้องมีความรับผิดชอบและความพร้อมพอ ถ้าจะให้ดีควรถามกันก่อนตัดสินใจ
ไม่ใช่ว่าเหมือนคล้ายบีบบังคับแล้วก็ต้องทำให้เรายอมรับกับสิ่งที่เธอเลือก
ชีวิตคู่ต้องอยู่ด้วยกันอย่างคู่ชีวิตค่ะช่วยกันคิดไม่ใช่กลัวการทะเลาะและต้องยอม
ทะเลาะก็ต้องใช้ความรักเราไม่ต้องการการแตกหักหรือเอาชนะนะ
เราเองเลี้ยงไม่ไหวกลัวดูแลเขาไม่ดีพอถ้าแบ่งปันหรือหาเจ้าของที่ดีให้กับเขาได้
ก็แบ่งปันกันไปค่ะให้แต่ละคนสามารถมีพละกำลังที่จะดูแลเขาได้อย่างดี
น่าจะมีความสุขทุกฝ่ายดีกว่าแบกแบกแบกกันไป
และจริงไม่ผิดอะไรนะที่น้องจะน้อยใจสุขภาพเราแย่
แต่น้องหมาแมวอยู่กันดีกินดีมีความสุขเหลือเกิน
แต่เราเนี่ยพังพินาศอีกหน่อยทำงานไม่ได้แล้วทำยังไงอะคะ
เราก็ต้องดูแลกันและกันใช่ไหมอนาคตน้องต้องแต่งงานน้องมีลูก
และเราจะดูแลคุณภาพชีวิตของครอบครัวเรายังไง
ถึงได้บอกไงคะว่าไม่ผิดอะไรที่น้องจะน้อยใจ
เคยมีบางคู่นะคะมีปัญหาใกล้กันเลยภรรยารักน้องหมามาก
เอาน้องหมาไปนอนบนที่นอนนะคะแต่สามีเป็นไซนัส
ทะเลาะกันตายอะบางคู่ถึงขั้นยอมเลิกรา
เพราะคิดว่าเรามีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกัน
และที่สำคัญมันกระทบความสุขระหว่างกันมากจนเกินไป
ยังคงยืนยันค่ะชีวิตคู่สุขต้องแบ่งปันทุกข์ต้องแบ่งเบา
ไม่ใช่แคร์แต่ความสุขของตัวเราแฟนจะทุกข์แค่ไหนเรื่องของเขา

สุขอนามัยเป็นเรื่องสำคัญเราต้องดูแลสุขภาพของกันและกันอย่างดี
ถึงจะมีแรงในการเผื่อแผ่ความเมตตาไปยังสัตว์โลกรอบๆตัว
เรื่องของมารยาททางสังคมอยู่ร่วมกันกับเพื่อนบ้าน
เราก็ต้องดูแลสุขลักษณะอนามัยของกันและกันเช่นกัน
ถ้าไม่ไหวจริงพี่ว่าต้องหาทางขยับขยายและแยกย้าย
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราว่า
สามารถจะเคลียร์หมาทั้งหกตัวแมวทั้งสิบเจ็ดตัว

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราค่อยเริ่มขยับขยาย
อย่างน้อยน้องก็จะได้เห็นระยะเวลาแห่งความอดทน

แฟนเองค่อยปรับตัวปรับใจ
เราช่วยกันคัดเลือกเจ้าของใหม่ที่ดี
มั่นใจว่าเขาจะดูแลน้องหมาน้องแมวของเราได้ดี

ใช้เวลาในการค่อยแก้ปัญหา
และใช้เวลานั้นค่อยจับมือกันให้แน่นขึ้น

ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมกันแก้ปัญหาด้วยกัน

ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามยังมีความรักเป็นวัตถุดิบ

ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่รักกันแล้วเราก็จะพูดจาห้ามหันกัน
ให้ความสะใจเกิดขึ้นอยากทำร้ายจิตใจเธอด้วยคำพูดเหล่านี้
คราวนี้แหละค่ะจะเริ่มเป็นปัญหาความไม่รักแล้วนะคะ
เอาใจช่วยนะแต่อย่างน้อยคำถามของน้อง
จะช่วยทำให้เราสร้างวิธีคิดอีกหลายต่อหลายอย่างในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
ยังไงต้องเฉลี่ยกันไปทั้งความสุขทั้งความทุกข์
ขนาดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่รักกันนะคะ

เวลาประตูลิฟต์เปิดแล้วมีอีกคนเดินเข้ามา

แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่รักกันใช้ชีวิตด้วยกัน
บางเรื่องต้องขยับตัวเถิบออกมาบ้าง
ขยับความสุขของเราให้น้อยลงไปนิดนึง
เพื่อให้ความสุขส่วนเราสองคนขยายตัวเพิ่มขึ้น
ขอให้น้องทั้งสองมีความรักมากพอ
ในการแก้ปัญหานี้ให้ได้นะคะ
และจากคนที่เมตตาสัตว์คนหนึ่ง
พี่มั่นใจว่าคนที่ฟังอยู่ตรงนี้
ก็มีคนที่รักสัตว์เยอะแยะมากมาย

ก็ต้องเบียดเบียนตัวเราให้น้อยที่สุดเช่นเดียวกัน และเจอกันใหม่ใน How to รัก อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกความไว้วางใจในการส่งคำถามเข้ามา แล้วรอฟังรอเจอกันได้อาทิตย์ต่อไป สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ